ขอเริ่มต้นกันที่นักแสดงสาวสุดเซ็กซี่โบวี่อัธมา

ว่าไปดินเนอร์สุดหรูใต้แสงเทียนที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
กับพ่อม่ายป้ายแดงหนุ่มชาคริสแย้มนาม
ซึ่งเพิ่งจะเลิกรากันไปกับสาววุ้นเส้นนะคะ
จริงหรือเปล่าไปฟังชัดๆพร้อมๆกันเลยค่ะ
หลังคู่สามีภรรยาแสนหวานวุ้นเส้นชาคริต
เพิ่งจะจรดปากกาหย่าร้างได้ไม่นาน
ก็มีข่าวว่านักแสดงสาวเซ็กซี่โบวี่อัธมา
ควงพ่อม่ายป้ายแดงชาคริสไปดินเนอร์ใต้แสงเทียน
แถมยังปิดโซนไพรเวทของโรงแรมหรูซะด้วย
เมื่อเวลา สิบหก นาฬิกาที่ผ่านมา
เพราะข่าวเริ่มลุกลามใหญ่โต
และมีคนที่ไม่พอใจเข้ามาต่อว่าเธออย่างมาก
โดยโบวี่ขอโทษทุกคนที่ไม่ได้ชี้แจงข่าวลือตั้งแต่แรก

อีกทั้งไม่สะดวกที่จะตอบคำถามที่สอบถามเข้ามามากมาย
ทั้งทางข้อความไลน์และทางโทรศัพท์ในขณะทำงาน
พร้อมกันนี้เธอยังปฏิเสธข่าวลือว่า

แต่รับว่ารู้จักนักแสดงหนุ่มรุ่นพี่
เพราะเคยทำงานร่วมกันมาแล้วหลายงาน
และก่อนหน้านี้ก็เคยตกเป็นข่าวด้วยกันเมื่อหลายปีก่อน
ซึ่งครั้งนั้นก็ไม่ใช่ความจริงเช่นกัน
รวมทั้งยังแก้ข่าวที่อ้างว่าผู้จัดการส่วนตัวของเธอ

ไปดินเนอร์กับพ่อม่ายเนื้อหอมว่าไม่เป็นความจริง

จะมีมารยาทในการทำงานร่วมกัน
โดยผู้จัดการจะไม่ตอบคำถาม

ไม่ว่าจะเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงก็ตามค่ะ
คือโบเนี่ยรู้จักกับพี่ชาคริตอยู่แล้ว
ก็เป็นเหมือนโบเคยร่วมงานกับพี่ชาคริตหลายงานนะคะ
การเป็นข่าวกับพี่ชาคริตอันนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
เมื่อหลายปีมาแล้วโบก็เคยเป็นข่าวกับพี่ชาคริต

มันมีกรณีข่าวที่เกิดขึ้นที่บอกว่า
ผู้จัดการโบออกมาให้สัมภาษณ์
แทนโบ ว่า
โบไปดินเนอร์กับพี่ชาคริตจริง
ซึ่งอันนี้เนี่ยโบก็ได้สอบถามไปยังผู้จัดการโบแล้วนะคะ
ผู้จัดการก็ยืนยันมาว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริง
คือโบกับผู้จัดการเนี่ยเราเราทำงานกันมานาน
แล้วมันก็มีแบบมารยาทของความเป็นผู้จัดการกับศิลปินอยู่
ว่า ผู้จัดการเนี่ยเขาจะไม่มีไม่สามารถมาตอบสัมภาษณ์ข่าวแทนโบได้ค่ะ
เขาก็จะต้องให้เกียรติโบให้โบเป็นคนตอบสัมภาษณ์เอง
เพราะว่ามันเป็นข่าวของโบมันเป็นเรื่องของโบ
ในข่าวที่ออกไปโบก็ ยืนยันว่ามัน ไม่ได้เป็นเรื่องจริงค่ะ